เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพยี่ห้อดังอย่างแบรนด์นะคะ

ครั้งนี้ครั้งนี้มีให้ตื่นเต้นเหมือนกันคราว
นี้เป็นนักแสดงหนุ่มที่อายุเยอะหน่อยแต่ยังหล่อมากค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่เคยฝากบทบาทไว้ในเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้โชว์ความแข็งแรงให้ทุกคนได้เห็น
สะท้อนภาพลักษณ์การดูแลตัวเองให้ดูอ่อนเยาว์และแข็งแรง ตรงกับคอนเซปต์ของแบรนด์รังนกแท้
คู่กับดาราไทย ยาย่าอุรัสยา

จนได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มลูกค้าเพศหญิง
ทุกช่วงอายุที่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์
และต่อยอดขยายกลุ่มลูกค้าในเพศชายให้เพิ่มมากขึ้น
จากเดิมที่แบรนด์รังนกแท้มีสัดส่วนลูกค้าเพศหญิง
ร้อยละหกสิบต่อสัดส่วนเพศชายร้อยละสี่สิบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน